เรื่องของการที่นายกแถลงนะครับ
อาจารย์พูดถึงสิ่งที่นายกบอกว่ามันมีความจำเป็น

และอีกหนึ่งเรื่องผมสรุปให้คุณผู้ชมได้เห็น

ว่าสรุปไทม์ไลน์ของการเปิดประเทศเป็นอย่างไร
ทำกราฟิกหน้าจอให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อนเลยนี่ครับ
หนึ่งพฤศจิกายนปีหกสี่คุณอีกกี่วัน อีกสิบเก้าวันค่ะ
สิบเก้า วันเริ่มเปิดรับการเดินทางเข้าไทยโดยไม่ต้องกักตัว
แต่มีเงื่อนไขสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดส
และเงื่อนไขต่อไปคือเฉพาะการเดินทางทางอากาศ
และต้องเป็นการเดินทางจากประเทศเสี่ยงต่ำที่กำหนดไว้
อย่างน้อย สิบ ประเทศ เช่น ประเทศเช่นอะไรบ้าง
อังกฤษสิงคโปร์เยอรมันจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกา
โอ้โหอย่างจีนเนี่ยนักท่องเที่ยวหลักของไทยเลยนะ
ใช่ค่ะเออนะฮะแล้วเขามีผลวิจัยผลสำรวจทางด้านเศรษฐกิจด้วยมั้งคุณ
เขาบอกว่าประเทศไทยติดหนึ่งในสิบประเทศของโลกที่นักท่องเที่ยวเนี่ย
เตรียมจะมาเที่ยวถ้าโควิดมันหมดไปนะฮะ
และหลังจากนั้นนะครับหนึ่งธันวาคมปีหกสี่นี้ ตั้งเป้าครับ
เปิดสถานบันเทิงผับบาร์อนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหาร
เพื่อที่จะต้อนรับเทศกาลเฉลิมฉลองคือปีใหม่ นะครับ
และหลังจากนั้น หนึ่ง มกราคม หกสี่ ก็เพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้น
ในการที่จะให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
มันต้องพิจารณาเป็นเปราะไปนะฮะอันนี้สรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแบบสั้นนิดหนึ่ง
ทีนี้หลังนายกแถลงมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็เกิด คนก็พูดถึงเยอะค่ะ กลายเป็นแฮชแท็กในเทรนด์ทวิตเตอร์
อันดับหนึ่งเลยเนี่ยประยุทธ์นะคะเพราะว่ามีคนทวิตเนี่ยเก้าแสนกว่าทวิตเลยค่ะ
ตอนสักประมาณช่วงสี่ทุ่มนะแฮชแท็กนี้พุ่งมากเพราะว่านายกแถลงประมาณสองทุ่มกว่า
ทุ่มครึ่งนายกแถลงนะฮะก็สี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย
แท็กประยุทธ์เนี่ยยังติดอันดับหนึ่งเลยแล้วก็ตามมาด้วยอีกแฮชแท็กหนึ่ง
แฮชแท็กเปิดประเทศนั่นเองอยู่ในอันดับที่สามนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้คนก็นอกจากแฮชแท็กที่ขึ้นอันดับติดอันดับแล้วเนี่ยนะคะ
คนก็มีการคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์

ใช่ค่ะมันก็มีหลายมุมแหละต้อง ยอมรับว่ามันมีทั้งมุมที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยครับ

เป็นการด้อยค่าวัคซีนนะฮะ

แล้วก็บางคนก็ไปดูถ้อยทีการแถลงของนายกบอกว่าเป๊ะทุกตัวอักษร
ยังกระท่องมาเลยนะพี่นะนี่แล้วพี่ก็เหลือบมองจอแล้วพี่ก็ท่อง เลย นะฮะ ในประวัติศาสตร์ชาติ ไทย
เพราะบางคนถามถึงเรื่องของความจริงใจนะในการแถลงอะไรเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วบางคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดจะเปิดประเทศเนี่ย
เคอร์ฟิลล์ ล่ะยัง ไงเอายังไม่ ยกเลิกเคอร์ฟิวเห รอ พรก ฉุกเฉินอะไรยังไง ล่ะ และเช่น เดียวกัน ก็ไม่มีประเทศไหนในโลกที่ไม่ได้รับผลกระทบครับ อื
บางคนบอกว่าปังนะจะเปิดประเทศไปแล้วแต่ไม่เห็นจะบอกเลยว่าจะเปิดโรงเรียน
เปิดมหาวิทยาลัยวันไหนแต่บอกแล้วว่าจะเปิดร้านเหล้าวันไหนนี่คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลนะฮะ
แต่เรื่องของการเรียนนี่ก็คือก็เป็นสเต็ปไปนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็บอกแล้วว่า
เดี๋ยวเดือนนี้ทยอยฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียนอยู่ แล้วถ้าเกิดเป็นไปได้ในหนึ่งพฤศจิกา ครับ
ก็จะสามารถทยอยเริ่มเปิดเรียนได้ที่ไปเรียนออนไซต์นะคะ
ถามว่ามีคนเห็นด้วยไหมก็มีคนเห็นด้วยเหมือนกันแสดงความคิดเห็นนะฮะ
บอกว่าสิ่งที่เห็นด้วยก็คือถ้าคนได้รับวัคซีนครบโดสแล้วนะครับ
ก็เห็นด้วยเพื่อกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจและการทำมาหากินของประชาชนนะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะ นอกจากเรื่องกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลมีเดีย
เราก็อยากถามความคิดของรองนายกนะซึ่งเมื่อเช้านี้ค่ะ
รองนายกพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยนะคะก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
บอกว่าการเปิดประเทศเนี่ย ก็เป็นเรื่อง ดีแหละประชาชนก็จะได้ทำมาหากิน ได้ จะดีไหมล่ะ ดีไหม
ส่วนฝ่ายความมั่นคงเองก็พร้อมที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัย
แล้วถ้าเกิดว่าเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเกิดปัญหา
ต้องไปดูว่าการระบาดของโควิดมันรุนแรงไหม
จะได้เพิ่มมาตรการต่างให้รัดกลุ่ม
เดี๋ยวลองฟังเสียงพลเอกประวิทย์หน่อยนะคะ ครับ
ก็ดีไหมล่ะ ดีไหม
ก็ดีนะ เราจะได้ทำงานทำการกันหากินได้
ดูแลผมดูแลหมดแล้วดูแลหมดแล้วไม่ต้องห่วงอะ
เรื่องความปลอดภัยของของประชาชนที่
เข้ามาของนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะ
คุณหนูอนุทินชาญวิรากูลบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
บอกว่าทางฝั่งของสาธารณสุขได้เตรียมความพร้อมไว้ระดับหนึ่งแล้ว
ส่วน สิบ ประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำที่ไม่ต้องกักตัวเมื่อเข้ามาบ้านเรา
จะมีประเทศอะไรบ้างนั้นต้องรอที่ประชุมสอบคอชุดเล็ก
หาบรือในวันพระสบดีนี้ก่อนนะฮะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้นายกรัฐมนตรีเกริ่นมาว่าเช่นเท่านั้นเองนะ

อังกฤษสิงคโปร์เยอรมันจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกา
ใช่ยังไม่ได้บอกหมดนะฮะว่าทั้งสิบประเทศความเสี่ยงต่ำเนี่ย

ส่วนทางด้านกระทรวงสาธารณสุขมีปัญหากับการเปิดประเทศ

คุณอนุทินบอกว่าก็ต้องคำนึงถึงความสำคัญต่าง
และการปฏิบัติตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีด้วย
ความระมัดระวังและเตรียมการให้มากที่สุด

ซึ่งหากสถานการณ์ไม่ดีหรือว่า
มีสายพันธุ์ใหม่หรือมีการกลายพันธุ์ขึ้นมา
ก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนนโยบายทันทีนะครับ เปิดได้ถ้าเกิดมันดูแล้วไม่ดีก็พร้อมที่จะจะมีมาตรการแก้ไขปัญหา
ต่อไป เราต้องยืดหยุ่นนะถ้าไป ไปฟิกไว้หมดแล้วก็ไปบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้เท่านั้นถ้าบอกอย่างพูดอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้เท่านั้น ถอยหลังไม่ได้เลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้เลยมันก็จะ ถ้าอย่างนี้ทุกคนก็จะจะจะบอกว่างั้นงั้น ก็ลอย
อย่างนี้ไปดีกว่าซึ่งมันมันก็ไม่ดีเป็นรัฐบาล
ก็ต้องพยายามที่จะแก้ไขปัญหาในทุกมิตินะครับ ก็เหมือนเดินหน้าได้ถอยได้เลี้ยวได้นะฮะ

เปิดสถานบันเทิงและร้านเหล้านั้นนะฮะ

นี้เป็นเพียงนโยบายแต่หากเปิดแล้วมีความเสี่ยง

เช่นการใช้มาตรการโควิดฟรีเซตติ้ง

ผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการ

และขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขยังไม่มีการหาบรือ
ในส่วนของการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
และการเปิดสถานบันเทิงนะครับ

อีกเดือนกว่าเพราะว่าตามที่นายกแถลง

อีกเดือนกับอีกสิบเก้าวันนะฮะ

ส่งมาได้เรื่อยเลยค่ะคุณผู้ชม

ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากันหน่อยละกันค่ะ

ก็มีการพูดถึงกรณีนี้ด้วย

จังหวัดที่บอกว่าจะมีการเปิดพื้นที่สิบจังหวัด
เพื่อรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในระยะที่หนึ่งเนี่ย
ท่านบอกว่าจะขยับเวลาให้เร็วขึ้นใช่ไหม
แล้วก็ถามว่า สิบ จังหวัดนี้รวมกรุงเทพด้วยไหม
ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่ารวม สิบ จังหวัด
อย่างกรุงเทพชนบุรีเปิดบางส่วน
ชลบุรีจะเปิดเฉพาะอำเภอบังละมุงอำเภอสัตหีบ

อย่างชะอามหัวหินเชียงใหม่
อำเภอคืออำเภอเมืองอำเภอดอยเต่าอำเภอแม่แตงอำเภอแม่ริม

แล้วก็อาจจะมีที่จังหวัดเลยอำเภอเชียงคานด้วย
ทีนี้ก็บอกนะคะบอกว่าหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์อังกฤษ

เขาก็เริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยวโดยที่ไม่ต้องกักตัวกันแล้ว
นี่แหละถือว่าเป็นช่วงของการช่วงชิงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ดังนั้นถ้าหากยังมีการกักตัวเจ็ดวันเนี่ย
แน่นอนไทยเราจะสู้ประเทศอื่นไม่ได้
โดยส่วนตัวของรัฐมนตรีท่องเที่ยว

จะดึงดูดนักท่องเที่ยวในช่วงไตรมาสสี่ของปีนี้
แล้วก็ไตรมาสหนึ่งของปีหน้าได้แบบสมบูรณ์แบบเลย
โดยประเทศไทยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่นิยมของนักท่องเที่ยว
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีจีน

ให้มันคล่องตัวในการตรวจที่สนามบินให้เร็วขึ้น
สิ่งเหล่านี้ค่ะก็ต้องมีการทำงานร่วมกัน
ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเขาก็เตรียมความพร้อมเอาไว้อยู่แล้ว

แล้วก็เชื่อว่าทุกอย่างจะเดินหน้าไปด้วยความราบรื่น
อันนี้รัฐมนตรีท่องเที่ยวบอกนะคะ ครับ
ทีนี้ดูความคิดเห็นของคุณหมอกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม

โดยนายแพทย์วรธนรัฐนะคะ
คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
บอกว่า คนอื่นพูดถึงเรื่องของการตรวจคัดกรองความพร้อม
บอกว่ามันมีศักยภาพในการตรวจได้มาก
แล้วประชากรส่วนใหญ่ก็ฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้ว
ระบบการตรวจสอบการติดตามตัวที่มีประสิทธิภาพ
สถานการณ์การระบาดไม่รุนแรงคุมได้ดี
ประเทศเขาเปิดแล้วเขาก็เจอผลกระทบตามมาชัดเจน
แต่สิ่งหนึ่งที่หมอบอกว่าควรจะคิดก็คือ
ถ้าเกิดเปิดขณะที่ระบบตรวจก็มีศักยภาพจำกัด
คนในประเทศก็ยังได้รับวัคซีนครบโดสเป็นส่วนน้อย
สถานการณ์มาเป็นหลักหมื่นทุกวันอะไรจะเกิดขึ้นตามมา
ซึ่งคุณหมอตั้งคำถามนะคะ
เพราะว่าคุณหมอบอกเอาไว้ตอนต้นโพสต์ว่าที่อื่นเขาเปิดเมื่อพร้อม
แล้วบ้านเราพร้อมหรือยัง
ก็สอดคล้องกับทางด้านนายอนันต์จงแก้ววัฒนา
นักวิจัยด้านไวรัสวิทยาศูนย์พันธุวิศวกรรม

เกี่ยวกับความพร้อมในการรองรับการตรวจเชื้อให้กับนักท่องเที่ยว
บอกแบบนี้คุณผู้ชมลองคิดตามดูสิ
ถ้านักท่องเที่ยวมาวันละหนึ่งแสน
เพราะเราไม่เคยทำได้ถึง

นี่แหละมันก็เป็นคำถามสำคัญที่ต้องคิดเหมือนกันเนาะ
ขออนุญาตอ่านความคิดเห็นของคุณผู้ชมในเฟซ
บอกว่าจะเปิดประเทศก็เปิดไปแต่ต้องเริ่มที่เราก่อน
ทุกคนต้องรับผิดชอบต้องช่วยกันร่วมมือกัน

มีนาคมปีหน้าก็น่าจะเหมาะสมกว่า
รอให้ผ่านช่วงหน้าหนาวกันไปก่อน

ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นทุกท่านด้วยนะครับ